คุณผู้ชมมาดูกันต่อนะคะกับครอบครัวสุขสรรค์ครอบครัวนี้นะคะ
สำหรับก่อนหน้านี้นะคะเราได้เห็นภาพนี้ค่ะ
คุณผู้ชมเป็นภาพครอบครัวสุดอบอุ่นนะคะของคุณแท็กพระรันยู
คือไม่ค่อยมีใครได้เห็นช็อตนี้นะคะ
ทำเอาหลายคนตีความกันไปนะคะว่าบ้านนี้เขากลับมาสารสัมพันธ์กันอีกครั้งค่ะ
ล่าสุดนะคะบันเทิงไทยรัฐของเราได้เจอสาวเบลอดีรานะคะ

ภรรยาสาวของคุณแท็กนะคะเจ้าตัวก็ขอประกาศผ่านสื่ออีกครั้งว่า
ที่ผ่านมาพี่หนูไม่เคยเลิกกันนะคะ
เรื่องทะเลาะกันก็มีบ้างตามภาษาลิ้นกับฟันค่ะ

เพราะว่าก่อนหน้านี้เธอไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะคะ
รวมไปถึงรู้สึกน้อยที่คนวิพากษ์วิจารณ์เรื่องรูปร่างเธอนี่แหละ

ก่อนจะย้ำว่าตอนนี้นะคะครอบครัวแฮปปี้ดี
พร้อมยกตำแหน่งสามีดีเด่นให้คุณแท็กไปเลยค่ะ
โอ้

ก็คือด้วยความที่พี่แท็กเขาเป็นคนคาแรคเตอร์กวนเนี่ยค่ะ
เวลาตอบนักข่าวหรืออะไรมันอาจจะแบบ

ไม่เคยสักครั้งที่จะแบบเออเลิกหรือ

ที่จริงมันดีมาตลอดอยู่แล้วค่ะ
แต่ว่าแค่คนข้างนอกไม่เคยรู้มาก่อนแค่นั้นเอง
แต่ว่าอย่างบางทีพี่ทักเขาก็ไม่ได้แบบไม่ได้ลงในมุมครอบครัว
เขาก็จะลงในเวย์ของผลงานอะไรอย่างนี้มากกว่า

มีค่ะแต่ก็แบบคือด้วยความที่ตัวเบลเอง
ก็ไม่มั่นใจว่าแบบเฮ้ยเพิ่งคลอดอ้วนก็อ้วน
แล้วบางคนก็มาบูลลี่ว่าแบบเฮ้ยทำไมเมียแท็คพระรันยูแบบหน้าตาน่าเกลียด
อะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเฮ้ยเราน่าเกลียดขนาดนั้นเลยเหรอ
เราก็รู้สึกว่าแบบเอองั้นเธอไม่ต้องลงรูปเราหรอก
เดี๋ยวเออเราก็เลยรู้สึกแบบ
ทำไมต้องคาดหวังว่าการเป็นการเป็นภรรยาแท็กจะต้องแบบโอ้โหต้องสวยเบอร์ไหนอะไรอย่างนี้
ความเป็นสามีนี่ร้อยคะแนนนี่ให้กี่คะแนนดีครับพี่ อืมอะ

ได้ฟังแบบนี้ดีใจแทนคุณแท็กนะคะเพื่อนดิฉันจังเลยอะ
แต่เอาจริงพี่แจ๊คเราไม่ค่อยเห็นโมเมนต์แบบนี้เนาะของคู่นี้เท่าไหร่
แบบนี้แล้วจริงคือเขาเป็นคู่ที่น่ารักและเป็นครอบครัวที่อบอุ่นมากนะว่าคุณผู้ชม